ใช่ครับนะครับแล้วก็ความพร้อมล่าสุดตอนนี้เนี่ยล่าสุดก็มีข่าวร้ายเล็กน้อยนะครับ
ก่อนที่จะแข่งก็คือนุสราต้อมคำนะครับ
ตัวเซ็ตคนสำคัญเนี่ยก็ยัง ห้าสิบห้าสิบ อยู่ว่าจะลงได้ไหม
ซึ่งเดี๋ยวเราต้องมาอัปเดตกับผู้สื่อข่าวของเราที่อยู่ที่สนามคุณธนรัฐนะครับ
ไปดูข่าวคราวตรงนี้กันก่อนนะครับผมวอเล็กบอลสาวไทยเนี่ยเมื่อวานนี้เหนื่อยเลยนะครับ
เอาชนะคาซักสถานไปแบบเสียเซตอะ
ต่อหนึ่ง ครับนะครับตอนนี้เนี่ยเมื่อช่วงเช้าโค้ชโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุล
ก็ให้นุสราต้อมคำ ไม่ได้คือก็ลงมาแต่ว่ามีการสวมเฝือกอ่อนนะครับผม
ตรงนี้เนี่ยก็ต้องรอดูสภาพร่างกายอีกทีนึงว่าพร้อมหรือเปล่านะครับ
เดี๋ยวมีเสียงโค้ชด่วนก่อนเกมนะครับ
อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ เหลือแต่กัปตัน
คนเดียวที่วันนี้ต้องเช็คเรื่องของความสมบูรณ์อีกนิดหนึ่งนะครับ
เพื่อวันนี้ในเรื่องของการแข่งขันครับ
ก็มีผลครับเพราะว่าในเรื่องของการเล่นเองเนี่ย
กลวิธีเองหรือยุทธวิธีในการเล่นเองเนี่ย
เซตเตอร์จะเป็นตัวกำหนดนะครับในเรื่องของ กลยุทธ์นะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเซตเตอร์บาดเจ็บเนี่ยก็จะยากนิดหนึ่งนะครับ
โดยนุสราเองเนี่ยเป็นนักกีฬาที่มีประสบการณ์นะครับ
แต่ผมหวังว่าเขาคงจะไม่มากนะครับในเรื่องของการที่จะฟื้นกลับมาเล่นในวันนี้นะครับผม
ส่วนวิลาวันนะครับก็บอกว่าหลังจากผ่านคาซักสถานมาได้
ก็ทำให้รู้สึกคลายความกดดันเพราะว่าสามารถเข้าสู่รอบชิงได้ตามเป้าหมายที่วางไว้
ส่วนเรื่องของกระแสนะครับที่มีข่าวว่าคิมยอนฮยองนะครับหัวเสาตัวเก่งของเกาหลีใต้บาดเจ็บ
เจ้าตัวก็มองว่าอยากจะลงเล่นนะครับกับเกาหลีใต้ชุดที่ดีที่สุด
เขาบอกว่าถ้าหายได้แล้วเจอกันเนี่ยมันก็สนุกจะได้สมศักดิ์ศรีหน่อย
โฟกัสว่าเขามีใครดีที่สุดเราลงมาเลยเราต้องชนะชุดที่ดีที่สุดเท่านั้นแต่ถ้าอุบัติเหตุ
เกิดบาดเจ็บก็ถือว่าเป็นผลดีของเราแต่เป้าหมายของเราคือต้องชนะชุดที่ดีที่สุดของเขาให้ได้แค่นั้น
เราก็เลยไม่ได้ไม่ได้ตามข่าวหรือไม่ได้ซีเรียสว่าเขาเจ็บจริงไม่เจ็บจริง
โฟกัสที่ว่าเขาเอาใครลงก็แล้วแต่เราต้องชนะแค่นั้นเองค่ะ
เน้นย้ำนะครับว่ายังมีเวลาสักนิดนึงนะครับพักผ่อนออกไปหาข้าวก็เตรียมเลยนะครับ
เฝ้าหน้าจอต้องอยู่รอนะครับเชียร์กันสิบแปดนาฬิกานะครับ
ไทยเจอกับเกาหลีใต้ชี้ชะตานะครับในการชิงโคต้าเดียว
เพื่อไปโอลิปิกเกมรอบสุดท้ายที่ญี่ปุ่นนะครับ
ตอนนี้เราอัปเดตความเคลื่อนไหวล่าสุดบรรยากาศที่สนามนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเรานะครับน้องต้อมธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลนะครับ

ข้าววิรวิทย์เจริญเชื้อด้วยนะครับผม ครับผมอะ
เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้บรรยากาศคนเยอะไหมครับ
ตอนนี้กับบรรยากาศก่อนเกมนัดชี้ชะตาของเรา
ครับบรรยากาศในสนามอาคารชาติชายฮอนะครับ
ตอนนี้ต้องบอกว่าแม้ว่าเกมจะแข่งขันเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ
ก็มาจากทั่วทุกภาคของประเทศไทยนะครับเพื่อแมทสำคัญในวันนี้
ส่วนบรรยากาศในสนามนะครับต้องบอกว่าแฟนแฟนวอเล็กบอลนั้นก็มานั่งรอชมเกม
ก็เดินทางมาเฉพาะกลุ่มบางบางสมควรเลยนะครับ อ่าครับ
เรื่องของกระแสบัตรเข้าชมตอนนี้ถ้าเกิดว่าแฟนอยากจะไปดู
ยังมีเหลือไหมครับคุณต้อม บัตรเข้าชมเท่าที่สำรวจ
บริเวณด้านหน้าสนามนะครับต้องบอกว่าหมดไปตั้งแต่
ก็จะไม่มีหน้าจอให้จองในรายการนี้ตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะครับ
ก็ส่วนกระแสบัตรบัตรผีนะครับตั๋วผีนะครับเบื้องต้น
เท่าที่เดินสำรวจนะครับก็ไม่มีใคร มาจำหน่ายอย่างอย่างที่ โซเชียลนะครับ
วิจารณ์ถึงเรื่องบัตรที่ราคาแพงนะครับ
บัตรราคาเข้าชมวันนี้จะอัพราคาขึ้นมา ยี่สิบ บาทนะครับ
จาก สามร้อย ก็เป็น สามร้อยยี่สิบ บาท สี่ร้อย ก็เป็น สี่ร้อยยี่สิบ บาท แล้วก็ หกร้อย ก็เป็น หกร้อยยี่สิบ บาทนะครับ
ก็คือไม่ได้ ขูดรีด เท่าไหร่นะครับ ก็เป็นราคาปกตินะครับ ราคาปกติ ครับ
แฟนเป็นไงบ้างครับเขามีการเตรียมการอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ในกรณีที่ถ้าเราผ่านเข้าไปเล่นโอลิมปิกเกมแล้วเท่าที่คุณเดินดูรอบสนามเนี่ยครับ
ก็แฟนๆก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ แต่ว่าพูดถึงทีมหญิงหน่อยละกัน
ผมได้ได้ข่าวมาว่าถ้าวันนี้ทีมวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยสามารถคว้าตั๋วไปโอลิมปิกเกมได้
หลังจบเกมก็จะมีการเดินทางไปแก้บนนะครับ

ใช่ครับก็จะเดินทางไปแก้บนที่ย่าโมทันทีนะครับ
เบื้องต้นได้ยินข่าวมาว่าก็น่าจะไปทำความสะอาดบริเวณลานอนุสาวรีย์นะครับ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

คุณธนรัฐนี่จะไปร่วมกับเขาไหมครับวันนี้
อ๋อวันนี้ก็ขอลุ้นลุ้น ลุ้นอยู่ขอบสนามพอครับค่อนข้างลุ้นขั้นตอนนี้ค่อนข้างน่าจะเหนื่อยแน่นอนครับถ้าลุ้น เอาหน้าถ้าถ้าได้ก็ต้องไป เขาไป
ไปไปร่วมไปร่วมกับทีมวอลเลย์บอลหญิงกันเลยนะครับคุณต้อม
ใช่ครับน่าจะไปช่วยทำความสะอาดด้วยครับ อ่า
ตอนนี้คุณคุณไปซื้อสก๊อตไบท์รอได้เลย ไปซื้อซื้อรอเลย
ตอนนี้ทีมกรุงเทพมีความมั่นใจมากนะครับ คุณธนรัตน์เองก็เชื่อว่ามั่นใจเหมือนกันใช่ไหมครับ
ก็พูดถึงรูปเกมนะครับก็ต้องบอกว่าสภาพสีหน้าของนักกีฬาที่เดินทางมาถึงในวันนี้นะครับ
ก็สีหน้าของแต่ละคนเนี่ยต้องบอกว่าไม่มีความวิตกกังวลแต่อย่างใดนะครับ
ซึ่งก่อนเข้าสนามเนี่ยก็มีบรรดาครอบครัวนะครับของทางนักกีฬาเดินทางมาให้กำลังใจบริเวณ ทางเข้าสนามนะครับ
ก็จะมีคุณแม่ของพี่หน่องนะครับปลื้มจิตถิ่นขาวนะครับมาให้กำลังใจอยู่ทางเข้า ครับ
ซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นแมตช์สำคัญนะครับของนักกีฬาทุกคนนะครับในทีมวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยก็อยากที่จะได้กำลังใจมากพอสมควรนะครับในวันนี้
ครับผมหกคนแรกของไทยนะครับเริ่มต้นโค้ชด่วนนายศรีวัชระเมธากุลนี่ก็
ทุกฝ่ายนะครับก็คาดการณ์ว่าจะยึดผู้เล่นจากชุดที่แล้วนะครับ
อาจจะมีเปลี่ยนแค่สองตำแหน่งนะครับก็คือ ทัดดาวนึกแจ้งนะครับ
อาจจะได้ออกสตาร์ทเป็นหกคนแรกนะครับแล้วก็แทนที่ของทิชากรบุญเลิศนะครับ
ดาวรุ่งส่วนตัวเซตนะครับนุสราต้อมคำนี่ก่อนเกมเมื่อวานนี้ก็มีอาการ
บาดเจ็บที่ข้อเท้านะครับข้อเท้าพลิกเล็กน้อยนะครับแต่
ตอนที่เดินทางมาถึงนี่พี่นุสราก็เดินแบบไม่มีอาการบาดเจ็บเหมือนเหมือนไม่ใช่
ไม่มีอาการบาดเจ็บนะครับแม้ว่าจะใส่เฝือกอ่อนก็ตามนะครับ
ครับคุณธนัทลองเปรียบเทียบผู้เล่นของทั้งสองทีมให้ฟังหน่อยครับ
ว่าระหว่างทีมไทยกับเกาหลีใต้เนี่ยตอนนี้ความได้เปรียบเสียเปรียบของ
แต่ละตำแหน่งเป็นยังไงบ้างครับ ได้ครับก็หก ในส่วนของผู้เล่นนะครับ
คีย์แมนสำคัญเลยครับต้องบอกว่าตอนนี้ก็ ของไทยนี่ก็จะเป็นทางด้านของ
น้องบีมพิมพิชยากกรำนะครับ ก็ในตำแหน่งยีหลังนั่นเองนะครับ
ซึ่งส่วนเกาหลีใต้เนี่ยก็จะเป็นทางด้านคิมอีชินนะครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยน้องบีพิมพิชยากกรำก็ทำคะแนนไปแล้ว
สี่สิบสอง แต้มนะครับ ขณะที่ทางเกาหลีใต้นี่ก็ทำไป สามสิบเอ็ด คะแนนนะครับ
พูดถึงแล้วก็ ตัวความหวังของทั้งสองทีมนี่ก็ทำแต้ม
ไม่ได้ห่างกันพอสมควรนะครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์เกมรุกของทางด้านทีมพิชยาก๊กรัม
ก็จะมากกว่านะครับอยู่ที่ หกสิบจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ส่วนคิมยีจินก็จะอยู่ที่ สี่สิบสามจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ
ต้องบอกว่าสองคนนี้นี่ถือว่าเป็นคีย์แมนนะครับ
เพราะว่าถ้าวันไหนฟอร์มมานี่ก็จะช่วยทีมได้เยอะเลยนะครับ ส่วน อีกตำแหน่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับ
ก็คือทางด้านหัวเสานะครับ หัวเสาของไทยนี่ถือว่าออนอุมาสิทธิรักษ์นะครับ
ก็ถือว่าจะใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับช่วยประคองทีมในวันนี้อย่างแน่นอนนะครับ
ตอนนี้ทำไปสามสิบห้าคะแนนนะครับแม้ว่าจะทำแต้มไม่ได้มากพอสมควร
แต่ถือว่าประสบการณ์ที่เวลาออนมาอยู่ในสนามนี่ช่วยได้เยอะนะครับ
ในการกระตุ้นน้องน้องหรือว่าแนะนำน้องน้องนะครับ อีกคนนึงที่สำคัญเลยนะครับ
ของเกาหลีใต้ก็คือทางด้านของอีแจยองนะครับต้องบอกว่าอีแจยองเนี่ย
เป็นผู้เล่นที่สำคัญกับเกาหลีใต้ณเวลานี้นะครับเพราะว่า
หัวเสาคงเก่งอย่างคิมยังชยองก่อนหน้านี้มีข่าวว่ามีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับ
ตอนนี้ก็ต้องเช็คอาการบาดเจ็บนะครับว่าสามารถลงเล่นเจอกับไทยในวันนี้ได้หรือไม่
ซึ่งอีแจยองเนี่ยทำคะแนนไปแล้ว ห้าสิบสาม คะแนนนะครับ ส่วนอีกจุดเด่นจุดเด่นหนึ่งของอีแจยองนะครับ
ก็คือเปอร์เซ็นต์เกมลุกนะครับถือว่า ทำได้สำเร็จเยอะทีเดียวนะครับ
อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอีกข้อหนึ่งของอีแจยองก็คือการรับเสิร์ฟนะครับ
ที่ค่อนข้างแน่นอนเพราะว่าตัวหัวเสาเนี่ยอย่างที่แฟนวอเล็กบอลรู้กัน
ก็ต้องทำหน้าที่รับบอลแรกด้วยนะครับแต่ว่ากีแจยองเนี่ย
มีเปอร์เซ็นต์การรับบอลแรกสูงถึง สี่สิบสามจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ
แฟนหลายคนนี้อาจจะ กลัวว่าจะคิมจะลงไม่ได้
แต่ว่าคนนี้ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับนั่นก็คือกีแกยองนะครับ
อืมก็คือหลาย ๆ คนอาจจะโฟกัสไปที่กัปตันคิมนะครับ
แต่จริงแล้วผู้เล่นของเกาหลีใต้เองก็น่ากลัวในหลายๆตำแหน่งนะครับ
เท่าที่ดูฟอร์มมาครับคุณคุณต้อมครับ
เฉพาะเอาของเกาหลีแล้วกันเพราะว่าไทยเราก็มีโอกาสได้ติดตามต่อเนื่องอยู่แล้ว

ครับผมว่าเกาหลีใต้นั้นดีขึ้นเรื่อยครับ
แม้ว่าจะไม่มีคิมก็ตามแต่ว่าผมว่าด้วยทีมเวิร์ค
เชื่อว่าวันนี้เขาก็จะรวบรวมความสามารถพิเศษของตัวผู้เล่นแต่ละคนนะครับ
ผมมองว่าวันนี้มีห้าเซตแน่นอนครับ ครับ
ในวันนี้ให้สร้างประวัติศาสตร์ไปโอลิมปิกนะครับ
ครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดี ครับ ครับ

กีฬาก็ให้เวลากับวอเล็กบอลหน่อย
เพราะว่าก็เป็นความเข้มข้นของสองชนิดกีฬาที่เราลุ้นไปโอลิมปิก

เชียร์ทีมชาติไทยไปโอลิมปิกให้ได้ในวอเล็กบอลสาวนะครับ